มาถึงช่วงเวลาที่ที่คุณบอลโพสต์นะครับ อันนี้พี่
ทุกคนช็อกทั้งประเทศนะที่ให้กำลังใจอุ้มลักขณานะคะ โดยนี่ทุกคนยังช็อก

โลกนี้ทั้งใบนี่แตกสลายนะครับ
ขออนุญาตถามนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น

เราอยากรู้เรื่องราวบทเรียนแบบจากเนี้ย

มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากโพสต์ครั้งนั้นนะคะ
คือก็ตามที่เขาโพสต์นะคะ ค่ะ

หรือมีเรื่องราวแล้วเขาค่อยมาโพสต์

มีการเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นก่อน

อุ้มก็กลับมาอยู่กรุงเทพ

เขาก็โพสต์

มันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่าก่อนหน้าที่เขาจะโพสต์
ก่อนหน้าที่เราจะเห็นบางอย่าง

ตุ้มยังเอาพวงมาลัยมาให้น้องดิสนีย์กับน้องการ์ตูน

ก็บอกเขาว่าเออขอบคุณที่แบบเป็นพ่อที่ดี
เป็นสามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ยังแบบเอาเราขึ้นมาอะไรเงี้ย

เราก็ยังบอกเขาว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีจังเลยเนาะ
ที่เราแบบมีครอบครัวที่อบอุ่น

มีลูกที่แบบโคตรน่ารักเลยอะ

แล้วมันก็ดีทุกวันทุกวันเลย

จับผิดแล้วจบแล้วเคลียร์แล้วไม่มีการทำสิ่งที่ไม่ดีอีก
มันก็มีบ้างที่อุ้มแบบไม่ได้ดีไปหมดซะทุกอย่าง

แต่หลังจากที่มันกลับมาดีกันแล้วอะ

มันไม่มีวินาทีไหนเลยที่อุ้มแบบว่าเอะใจ
หรือว่าคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ

กล้าพูดได้เต็มปากวันเกิดอุ้มห้าเมษาที่ผ่านมา

เราก็ยังพูดบอกทุกคนเลยว่าแบบ

วันที่โลกถล่มใส่ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่บ้างอะครับ?
มาก่อนโพสต์ใช่ไหมคะวันที่โลกถล่มใส่

วันที่โลกถล่มใส่วันที่เรารู้เรื่องราวเหล่านั้นนะครั
เรารู้สึกยังไงบ้าง ช็อกไหม?
คนนี้จะเป็นคนที่เราอยู่ด้วยกันนิรันดร
จะอยู่ด้วยกันชนิดที่ชาติหน้าก็ขอให้เกิดคู่ด้วยกันใหม่ซะด้วยซ้ำ

ทำบุญด้วยกันบ่อยแล้วอุ้มก็รู้สึกว่า

คือคนที่สุดท้ายแล้วอะบางทีมันอาจจะมีเหม็นขี้หน้ากันบ้าง
ขุนมัวต่อกันบ้างเพราะเราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปียี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวัน
บางทีเราอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์มุ้งมิ้งใส่เขาบ้าง อืมอืม
อุ้มโคตรจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทั้งที่อุ้มมีโอกาสมากเลยนะคะ
ที่จะมีคนเข้าหาหรือที่จะทำตัวไม่ดี

ใช่แต่ทำอะไรอะอุ้มให้เกียรติ
และยึดถือยึดมั่นในความเป็นครอบครัวผัวเดียวเมียเดียว
มันก็ดำเนินแบบนั้นมา พอมันมาเกิดขึ้นกับตัวเองอืม
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์
มันมีกติกาความรัก สมมุติถ้าอุ้มมีความรักทุกครั้งที่มีความรักมันมีกติกาอะไรที่เรารับไม่ได้สำหรับชีวิตคู่ไหมการนอกใจใช่ไหม
โกหกโกหกมันคือจุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ครับ
เมื่อเราเริ่มต้นโกหกแล้วอะมันก็จะดำเนินต่อไปสอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมคะ
คนถามถามไม่ได้หมายความว่าคิดนะคะเราอาจจะอดทนไม่เพียงพอถ้าเรื่องโกหกนะคะ
กติกาของเรากติกาความรักของเราคือ ถ้าโกหกเราจะไม่ไปต่อ อันนี้เราอดทนไม่เพียงพอหรือเปล่า
นี่ถามไม่ได้หมายความว่าคิดนะ ถามเพื่อให้เหตุผลมันออกให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กับมันเผื่อจะมีบทเรียน
เอาจริงๆมันอาจจะ in detail ขนาดนั้นไม่ได้นะ คะว่ามันเรื่องอะไร เพราะว่าเราต้องแคร์ความรู้สึกของลูก มากที่สุด ครับเข้าใจ
วันหนึ่งข่าวมันออกไป ลูกต้องรับรู้แหละ ลูกต้องเห็นแหละ แต่สิ่งที่อุ้มอยากให้เขารู้สึกได้คือเขาต้องภูมิใจที่เขามีพ่อเป็นพี่เขา
อู้จะบอกเขาเสมอว่าให้ลูกได้ภูมิใจในสิ่งที่ความเป็นพ่อที่พี่จะทำให้เขาลูกได้ทั้งผ่านมาและอนาคต
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่อุ้มจะพูดออกไปอะอุ้มจะให้เกียรติเขาและเขาจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับลูกทั้งสองคน
แต่ในเรื่องของ detail ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอุ้มอาจจะพูดไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะให้บอกในเรื่องของการอดทนอะ
อย่าพูดว่าเราไม่อดทนเลยค่ะ คนเราทุกคนมันอดทนอยู่แล้วแต่แค่ว่าอย่างที่บอกว่าขีดคนเรามันไม่เท่ากัน ใช่
เราอดทนได้หมดทุกเรื่องแหละนะแต่ถ้ามันมันมันแตะจุดหนึ่งที่มัน เราเคยพูดตั้งแต่วันแรกก่อนแต่งงานจนถึงที่คบกันมาตลอดระยะทางว่าขอเรื่องเดียว
พอมันเกิดขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ยมัน มันยากค่ะ มันยากแล้วก็ ค่ะ มันได้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปหย่ากัน แล้วก็เราคุยกันด้วยการใจเย็นละ
หลังจากที่เราอารมณ์ใส่ละหลังจากนั้นมันก็มีการพูดคุยกันทั้งสองคนว่า ทางออกของเรามันเป็นยังไงดีอะ ครับ
ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้ว เอาแค่ให้มันจบตรงนี้แล้วว่า ค่ะ
ในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่งความอดทนอย่าบอกว่าสมัยนี้มันไม่อดทนกัน
อุ้มอดทนมาก มาก แล้วพยายามมากๆที่ จะให้ ไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก ใช่ อืมค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วมันยื้อกันไว้ไม่ได้จริงค่ะ

กับเคสล่าสุดเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะนำมาซึ่งโพสต์เนี่ยค่ะ
ทดลองกันไหมหรือว่าครั้งนี้คือฟางเส้นสุดท้าย
จริงๆตัวตัวพี่เขาก็ไม่ได้ยื้ออะไรอุ้มนะคะ
เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจน เราก็ชัดเจนทั้งคู่
ต่างคนต่าง ตระหนักกันดีแล้วว่านะคะ

เห็นคุณแม่โพสต์เรื่องเกี่ยวกับเงินเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุในงานเรื่องราวครั้งนี้

คุณแม่เขามีปัญหาของเขาเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่อง
ไม่ได้มีผูกโยงเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ใช่ไหม ไม่ค่ะ

ไม่ได้มีการนี่ถามเพื่อเหตุผลมันออกนะ
จะได้หมดความคอรหากันและกันนะ

แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุในการเลิกรา

เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ อ่า
ใครเป็นคนที่ขอแยกทางกันขอหย่ากันนะคะ อุ้มค่ะ อืมเป็นคนเอ่ยปากกว่าจะเอ่ยปากนี่ใจก็สลาย
ลูกทุกวันเลย แล้วมันเป็นอะไรที่แย่มาก
ทำให้รู้ว่าเด็กไม่ใช่เขาไม่รู้นะคะ เขารู้มากๆ เขารับรู้ อืม
โดยที่อุ้มอะเป็นคนที่เลี้ยงดิสนีย์มาเองตลอด

ดิสนีย์จะสัมผัสอุ้มได้เยอะมาก อืม
ไม่เคยคิดเลยอะมันเหมือนในละครเลยที่แบบว่า อืม

ลูกออกมาแบบฝุ่นเข้าตาแล้วต้องแบบหันมายิ้มทันทีอย่างเงี้ยหรือ ลูกหลับเราก็ร้องไห้ในห้องน้ำ

มันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่าลูกอะเขารับรู้มากๆเลยทุกครั้งที่แค่นั่งนิ่งๆเฉยๆนะคะไม่พูดไม่อะไรแค่นั่งนิ่งๆเขาจะแบบ
มาร้องไห้ทำไม มาร้องไห้อีกแล้วมาแบบเสียใจหรออะไรเขาจะพูดตลอด จนเราแบบไม่อยากอ่อนแอให้ลูกเห็น
และสิ่งที่เขาแสดงออกมาเด็กเขาแสดงออกไม่เป็นเขาก็แสดงออกในการ ที่เขาอะโหยหาเรามากขึ้นเขาก็จะ กอดเขาจะ ร้องก็จะ งอแงเพื่อ เรียกร้องให้เราไปสนใจเขาให้เราหยุด อืม อืมอืมอืมอืมอืมร้องไห้

อุ้มเขาไปด้วยดูแลลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กอดเขาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แบบมามาร้องไห้ทำไมเดี๋ยวดิสนีย์เป็นกำลังใจให้นะ
ดิสนีย์แบบโตขึ้นจะทำงานเลี้ยงหมามาเองอะไรเงี้ย
เขาแค่สี่ขวบเองค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรายังต้องฝืนที่จะ

มันจะดีกับตัวลูกมากกว่า
ดีที่จะภูมิใจคุณแม่นะคุณแม่แข็งแรงมาก

ดิสนีย์เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตอุ้มเลยค่ะ
ต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้
ถามว่าอุ้มจะเลือกผู้ชายคนนี้เป็นคู่ของอุ้มไหม

ที่มีค่าที่สุดก็คือน้องดิสนีย์
ดิสนีย์ทำให้อุ้มเป็นคนที่ดีขึ้น
ทำให้อุ้มเป็นอุ้มที่เข้มแข็ง
แล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่มันเลวร้ายไปได้

บางทีเราถามว่าบางคนอาจจะกลัว
กลัวที่จะก้าวออกมาจากจุดที่มันเกิดอย่างนี้อยู่
เพราะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะเจออะไร

เราจะมีหนทางไปไหม
ก็เลยยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้

ที่จะโดนอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆซ้ำๆ
แต่อุ้มรู้สึกว่าพอเรามองลูกแล้วอะ
เขาคือกำลังที่เราไม่รู้ว่าเอามาจากไหน
และเราเชื่อมั่นว่าชีวิตเรา
อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันย่อมดีเสมอ

เพราะเรามีกำลังใจจากคนนี้

ไม่ ไม่ได้แบบอยู่ไปวันๆเพื่อรอว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี้ยค่ะ

ต้องขอบคุณลูกมากๆเลยที่แบบเลือกมาเกิดเป็นลูกอุ้ม
และทำให้ชีวิตอุ้มมัน มันมีความหมายมากๆ